รี่เป็นไงบ้างคะ มาดูเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าหลายคนดวงเฮงหลายคนดวงแป๊กนะคะ
แต่เราจะพูดถึงคนดวงเฮงกันก็แล้วกันนะคะ
โดยเฉพาะพี่ในวงการบันเทิงเนี่ยเจ้าเก่าขาประจำมากันเพียบเลย

มาอีกแล้วพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยแหมต้องเคลียร์พื้นที่ให้เขาแบบขึ้นข่าวตลอดว่าถูก

เขาโพสต์ไว้ก่อนที่จะมีการ

คือว่าเขาบอกว่าเขาใบ้แม่นจริง
เขาบอกเลขเอาไว้ก็เป็นการยืนยันข่าวดีนะคะว่า
ซื้อจริงถูกจริงถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขสองศูนย์เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมแต่ที่ไม่เบานะคุณถูกถึงสามสิบใบค่ะ
นับไปก็หลายนะสองแสน
เขาบอกว่าเกินครึ่งแสนไปเหมือนกันบอกมาด้วยว่าปู่พญาอนันตนาคราชให้โชคค่ะก็สาธุสาธุนะจ๊ะ

เฮงตามมาติดติดคนนี้บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครกับพี่สองพาราดอกค่ะ
งวดนี้เห็นเขาบอกว่าเบาซอฟต์จัดมาสิบใบ
แต่เป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวเลขสองเจ็ดสี่ได้ไปสิบใบ
รู้สึกว่านางซื้อตามไฟล์ทบินที่นางบินไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ
แต่ว่าสตอรี่น่าสนใจมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ไปเล่นคอนเสิร์ตปรากฏว่าคือมีผีผู้หญิงมาเข้าฝัน
ก็เลยตื่นเช้าไปซื้อเลขสองศูนย์เลขเบอร์ห้องเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าถูกคุณผู้ชมสี่ใบค่ะ
ก็เรียกว่าผีมอบโชคกันไป
ในวงการบันเทิงของนักข่าวบ้านเราก็ถูกนะ

รวย ถูกอีกแล้วลอตเตอรี่เฮงปัง ค่ะ
พี่สาวข้างดิฉันก็ถูกเหมือนกันพี่แจ๊กกะลีน
อยู่ใกล้กันไม่บอกน้องไม่กระทรงไม่กระซิบ
เอาพูดตรงไปจับมั่ววันนั้นไปทำบุญ

ก็ซื้อลอตเตอรี่แม่ค้ามาทักทาย

ไม่เป็นไรรองวดหน้ากลางเดือนกันยายนนะคะ